ถึงเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานก็จะต้องนึกถึงงูใช่ไหม
ที่จังหวัดนครพนมชาวบ้านเขาฮืมฮามากเพราะว่าเขาไปเจอกับงูสองตัวกำลัง

เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดเจองูเกี้ยวพาราศีหรืออะไรแบบนี้แปลว่าอะไร

แล้วก็เถียงกันหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจะใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่ เอาปะโถ
มาที่ร้านนี้ร้านโจ๊กหมูจอจ๊อกเนี่ยนะคะ
เราไม่ได้พามากินโจ๊กนะคุณผู้ชมที่เจอข่าวนี้อยู่นะ

เป็นงูสองตัวที่มันกำลังกอดรัดเกี้ยวพาราศีกันนัวเนีย
คือเอาเป็นว่าลูกค้าเอ่ยเจ้าของร้านเอ่ยคนที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจตกตะลึง
คุณดูนี่ พันกันแบบจริงจังมากเลย เออจริง
เจ้าของร้านโจ๊กก็คือคุณคมกริจนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่เขาขายโจ๊กอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงคนในร้านแบบแตกตื่นตกใจ
เขาก็เลยเดินมาดูแล้วเจอกับเจ้างูสองตัวเนี้ยเขาบอกว่าในภาพนี้เป็นงูแสงอาทิตย์นะ
อ๋อเหรองูแสงอาทิตย์สองตัวมันกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงพันกันเป็นเกลียว
คาดว่าน่าจะเป็นการผสมพันธุ์แหละคาดเอานะแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นการผสมพันธุ์นะ
เหมือนเคยได้ยินเหมือนกันกับไอ้การทำลักษณะแบบนี้แต่มันแล้วแต่สายพันธ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์บางสายพันธุ์มันต่อสู้ใช่ไหม
ใช่บางคนมาบอกว่ามันคือการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่
ว่าอันนั้นอาจจะเป็นสายพันธุ์บางสายพันธุ์
แต่อันนี้อาจจะเป็นการผสมพันธุ์ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะงูสองตัวนี้ก็เนี่ยกอดรัดฟัดเวียงกันอยู่เนี่ยนานกว่าสามสิบนาที
แล้วก็หนีเข้าโพงหน้าบ้านไปอย่างนี้เลยคุณโอ้โห
แล้วจากเหตุการณ์นี้เองตัวเขาเองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็ตกออกตกใจแหละแต่เขาก็เชื่อว่าการที่เห็นงูมาเนี่ยเกี่ยวพาราสีกันอย่างนี้
จะทำให้มีโชคมีลาบหรือเปล่าแต่เราต้องตั้งข้อสังเกตต่อน้องใบตองค่ะ
มันทำอย่างนี้แล้วคุณคิดว่ามันผสมพันธุ์กันใช่ไหม และ แล้วถ้า เกิดมันมี ไข่ ค่ะ
ก็ใช่ไงแล้วมันมุดลงไปตรง ตรงโพรง ตรงโพรง
หน้าบ้าน แล้วก็ฟักไข่ แล้วคุณก็ปล่อยไว้อย่างนั้น
แล้วก็จะออกมาทำแบบนี้กันอีกประมาณสิบตัว มาเป็นคู่คู่เลย
ผมว่าต้องแจ้งกู้ภัยแล้วนะ ใช่ก็อาจจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบในพื้นที่ที่มันเลื้อยไปหน่อย
ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นมันวางไข่ไหมมันอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
ก็เขาก็เชื่อกันแหละว่าจะนำโชคนำลาบมาให้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่เอ้าแล้วมีความเชื่อแล้วมันจะมาคู่กับอะไร คู่กับเลขที่ร้านไหม อะไร
หรืออะไรดีเอาเอาความเป็นงู
ตีความไหมว่ามันหมายถึงอะไรหรือดิฉันก็ไม่รู้แล้วแหละ
แล้วแต่สุดแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน